วันนี้เราจะกลับมาคุยเรื่องของเนื้อหาข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่เมื่อวานไปชุมนุมกันที่หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ถ้าใครที่ติดตามข่าวการเมืองคงพอจะทราบถึงจุดมุ่งหมายแล้วก็สัญลักษณ์ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมต้องการจะสื่อนะคะ
หรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเวทีที่มีการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเวทีที่ธรรมศาสตร์ซึ่งจะมีสิบข้อเรียกร้องที่หลายคนก็อาจจะค่อนข้างจะตกใจนะคะ
ที่ไม่เคยมีการชุมนุมไหนหรือว่ามีการพูดถึงเรื่องลักษณะแบบนี้อย่างเปิดเผยในที่สาธารณะนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ณวันนั้นจนถึงเมื่อวานนี้นะคะก็ไปค้นหาข้อมูลกันค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เวทีถามตรงนะคะเลยเชิญสองท่านมานั่งพูดคุยกันว่า
ตกลงความเข้าใจต่อข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมไทยในประเทศไทยตอนนี้
ต่อความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราถกเถียงกันแบบใช้หลักการในทางวิชาการทำความเข้าใจร่วมกันเนี่ยนะคะ
มีประเด็นอะไรบ้างเพื่อเข้าใจข้อถกเถียงของคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยที่จะมีการพูดถึงการปรับกลับไปเป็นแบบเดิม
หรือเอาแบบของใหม่ที่มีกฎหมายออกมาในปี หกสิบ แล้วก็ปี หกสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหากันแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมติดตามทางออนไลน์
ทางออนไลน์เนี่ยจะยาวกว่าทางทีวีประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าทางทีวีจะจบที่เวลาเดิมประมาณ หกโมงเย็น
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันในรายการค่ะท่านแรกค่ะแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีนะคะนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์
เรียนขอทางฝั่งคุณหมอตุลก่อนเอาเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
คือในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขามีข้อเรียกร้องนี้อยู่ในข้อสามใหญ่
แล้วก็เวทีย่อยก่อนหน้าที่เขาจะรวมตัวกันเป็นสามข้อเรียกร้องใหญ่
เขาก็มีการพูดถึงสิบข้อเรียกร้องที่พุ่งเป้าไปเรื่องนี้เลยเนี่ยนะคะ
เอานะวันนี้ก่อนคุณหมอคิดว่ามีข้อมูลอะไรที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อน
สำหรับการถกเถียงเรื่องนี้ในสังคมไทยคะ
เอ่อ ก็คือเอาเริ่มคำของน้องๆก่อนกันละกัน
คำว่าภาษีกู ภาษีถ้าเงินภาษีเนี่ยนะครับ อ่า
ก็เวลาที่จะใช้ใช้เงินภาษีเนี่ยก็ต้องออกเป็นพรบงบประมาณนะครับ
พองบประมาณเนี่ยก็จะมีการจัดให้กับ ส่วนราชการในพระองค์เท่านั้นนะครับ
ในส่วนของของพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะมีเงินส่วนพระองค์นะครับก็
ก็ต้องขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ
นั่นก็คือว่า การใดที่เป็นของเรื่องส่วนพระองค์เนี่ยไม่มีคำว่าภาษีกู นะครับ
นอกเหนือจากนี้คุณหมอคิดว่ามีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ตรงกันเรื่องอะไรไหมคะ
ถ้าเราพูดถึงข้อเรียกร้องหรือแม้กระทั่งการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เมื่อวานนี้ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยว คงจะอยู่ในช่วงต่อต่อไปนะครับที่จะต้องต้องเคลียร์ว่า
ใน เวลาที่จะเราเห็นเรื่องการใช้จ่ายเงินตามพระราชอัธยาศัยนะครับ
ก็คิดว่า ก็มีความเข้าใจคาดเคลื่อนอยู่ค่อนข้างมากนะครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะได้ร่วมแชร์คุณธนาพลว่า เขาเข้าใจว่าอย่างนี้
ถ้าเกิดผมดูว่าตรงไหนมันคลาดเคลื่อนไปผมก็จะได้ชี้แจงให้ให้ตรงประเด็น
เท่าที่เท่าที่ทำได้ครับ ได้ค่ะมาทางคุณธนาพลค่ะ
คุณธนาพลไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุม ไม่ใช่แกนนำและไม่ได้มาพูดในนามนั้น
แต่ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาในส่วนของหนังสือพิมพ์ขออภัยค่ะ
หนังสือฟ้าเดียวกันเนี่ยมีงานวิจัยงานวิชาการที่พูดถึงลักษณะโครงสร้างแบบนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างมาก
คำถามคือเอาถามเหมือนคุณหมอตุ๋นค่ะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงกัน
ประเด็นไหนไหมคะที่ควรจะหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นแรกค่ะ
อันแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
เราต้องเข้าใจหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ Cloud

สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเปลี่ยนจากระบอบที่พระมหาศัตริย์เนี่ยเป็นเจ้าเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดิน
มาเป็นพระมศัตริย์ใต้รับนูลนะครับ
ดังนั้นเนี่ย คือการใดนะครับที่ทำคือพระมหาศัตริย์เนี่ย
คือในประมุกใต้รับนูลก็คือลงชื่อลงนามไม่มีพระอำนาจนะครับ
แล้วก็อันแรกก่อนนะครับแล้วก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่า
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหาศัตริย์แล้วตอนหลังที่เป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ
แรกสุดเลยนะครับคือก่อนสองสี่ห้าเนี่ย
ก่อนหน้านั้นนะฮะสยามหรือประเทศไทยนะครับ
เราไม่ได้แยกนะครับของพระมหาศัตริย์กับส่วนประเทศนี้เป็นอันเดียวกัน
นะครับทรัพย์ก็คือคือในฐานะประมุขใช่ไหมฮะท่านจะใช้ยังไงก็ได้ นะครับ
เริ่มต้นนะครับก็คือเป็นสองพันสี่ร้อยสามสิบสามตอนที่สมัยราชการที่ห้า
ที่เรียกว่าปฏิรูปการปกครองนะครับ
เราก็มีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสามนะครับ
และส่วนนั้นก็คือมาจัดการทรัพย์สินนะครับคือก่อนหน้านั้นระบบสยามนะครับ
คือยังไม่เป็นระบบอะเอามีระบบเจ้าภาษีนากรกินมงกินเมืองอะไรเนี่ย
รห้าเวลาเรียกว่ารห้าเป็นรูปการปกครองนะ
ท่านก็เอารวมนะครับผลง่ายเลยพอรวมเนี่ยก็คือก็เรียกว่าเป็นความฉลาดของท่านนะครับ
ปีแรกเนี่ยคือภายในสิบปีนะครับผลงานของกระทรวงมหาสมบัติ
เก็บเงินนะครับจากสิบสามล้านเป็นห้าสิบล้านภายในสิบสองปีนะครับ
คือโอเคท่านก็ปรับปรับรูปแบบปรับอะไรมาฮะ
แล้วก็มีในส่วนของเรียกว่าพระคลังข้างที่ที่ก็คือเอาง่ายสมมุติว่าเก็บได้ร้อย
พระคลังข้างที่เก็บมาสิบห้าบาทสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นรายได้ของพระมหาศัตริย์นะครับ
ตอนนั้นเราเรียกว่าพระขังข้างที่นะครับ
ตอนแรกก็คืออยู่ในกระทรวงพระพระคลังมหาสมบัติ
แล้วตอนหลังก็คือมาอยู่ภายใต้อำนาจของในหลวงโดยตรง
นะครับกำไรครับอันนี้คือก่อนสองจุดห้านะครับ
แล้วหลังสองสี่ห้าเนี่ยพอมันเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหม
พระมหาศัตริย์เราไม่ใช่เป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดินแล้ว
ก็ลงมาอยู่ภายใต้รับนูล
เงินอันไหนเนี่ยคณะรัฐบาลคณะรัฐบาลก็พยายามจัดให้เป็นรูปแบบให้มันเข้ากับสมัย
จริงก็คือเข้ากันก็คือคณะราษฎรก็เอาอย่างกษัตริย์อังกฤษ
คืออ่าลอกมาเลยนะครับก็คือแบ่งเป็นสามส่วนหลักหลักนะครับ
ก็คืออันแรกก็คือเป็นเรียกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัว
ที่ได้มรดกได้อะไรมาอะไรเนี่ยก็คือ
ก็คือเป็นทรัพย์สินของท่านถ้าขั้นครึ่งของราชใช่ไหมฮะ
อันที่สองคือคือเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่า ทรัพย์สินของประเทศ
ค่ะนะครับก็คือพวกวังหรือสนามหลวง
อันนี้นะครับส่วนอันที่สามนะครับ
ก็คือตั้งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหาศัตริย์
อย่าลืมพระมหากษัตริย์ตัวนี้ต้องเข้าใจนะครับ
เพราะพระมหาศัตริย์เป็นตัวแทนของประเทศ
ไม่ใช่พระมศัตริย์ในฐานะ นายคนใดหนึ่ง
ยึดทรัพย์ยึดอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะถามค่ะถ้าสมมติเราพูดถึงสองสี่เจ็ดห้า
จะมีข้อโต้แย้งตัวนี้ค่อนข้างมากอะเชิญคุณธนพลก่อน ก็คือ
ต้องหนึ่งต้องเข้าใจว่าเป็นการเปลี่ยนระบอบนะครับที่เป็นพระมหากษัตริย์
เป็นคนที่ใช้ทั้งหมดเป็นเจ้าชีวิตใช้อะไรยังไงมาเป็น
รัฐบาลมาใช้แทนแล้วก็มีการกันเงินส่วนหนึ่งให้พระมหาศัตริย์นะ
อันหนึ่งก็คือคุณหมอตุลก็คือปีสองสี่แปดหกมีเหตุการณ์สำคัญมาก
ออกกฎหมายอันหนึ่งคือโอนที่สำนักงานทรัพย์สิน ไปให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนึ่งพันสามร้อย ล้าน หนึ่งพันสามร้อย ไร่ นะครับ
ซึ่งตัวนั้นก็คือหมายความว่าไอ้เนี้ย คือก่อนหน้านั้นอะ จุฬาที่ดินจุฬาใช่ป่ะฮะ
ก็เป็นที่ของทรัพย์ส่วนพระมศาสตร์ของทรัพย์สินแล้วก็ให้จุฬาเช่า
ก็คือให้เช่าทำอะไรอย่างนี้
แต่รัฐบาลจอมพลปคือโอน จากสมบัติของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โอนมาให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรสามารถเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปหากำไรเอามาทำอะไรเยอะแยะหมด
ที่ที่เราเรียกว่าจุฬาตอนนี้ที่รวย ที่ทรัพย์สินตัวนี้
ที่ที่คุณธนาถ้าที่ฉันสรุปผิดบอกนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับเนื้อหาลักษณะแบบนี้เท่าไหร่
อะไรเนี่ยกำลังจะบอกว่าส่วนที่โอนมาเนี่ยคือเดิมก็อยู่ในลักษณะของแผ่นดินใช่ไหม
ส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ส่วนของพระองค์ในฐานะปัจเจกคนบุคคลใช่ไหมคะ
ใช้ยังไงก็ได้จะโอนให้ใครมอบให้ใครก็ได้
อ่าแต่หลังสองจุดห้าเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหาศัตริย์อ่าอ่าแล้วแต่ตัวเนี้ยคือจุฬาเนี่ย
ไปเช่าที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคือจ่ายค่าเช่า นะครับ อ่าค่ะ
แล้วแต่รัฐบาลสองสี่แปดหกเนี่ย โอนที่ของทรัพย์งานทรัพย์สิน หนึ่งพันสามร้อย ไร่เนี่ย
มาให้จุฬาลงกรณ์แต่ว่าจุฬาก็สามารถเอาไปทำกำไร เอาไปให้คนอื่นเช่า
เอาไปให้ขยายคณะคณะอะไรอย่างนี้ที่ตอนนี้ที่จุฬามีทรัพย์สินมหาศาล
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการโอน คุณธนาพลกำลังจะจะพยายามให้เข้าใจว่า
ถ้าทรัพย์สินแบ่งกันชัดเจนแล้วลักษณะของการโอนหรือให้ทำประโยชน์หรือให้เช่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะเป็นประโยชน์ในในนามสาธารณะเรียนเข้าใจถูกไหม
คือคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า หลังสองสี่ห้าเนี่ยทรัพย์สินของพระมหาศัตริย์คือทรัพย์สินของสาธารณะนะครับ
นี่คือคือหลักการอันนี้ก่อนแล้วก็โอเคพระมหากษัตริย์ในฐานะทรงเป็นประมุขใช่ไหมไม่ว่าใครขึ้นมาคนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับรับมรดกของสาธารณะไป
อันนี้นี่คือหลัก ไม่ขึ้นกับบุคคลแต่ขึ้นกับ สถานะในฐานะสถาบันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่
เอาง่ายคือที่ฟังก็ก็คล้ายเจ้าอาวาส นึกออกป่ะคือถ้าเราเปลี่ยนเจ้าอาวาสคือทรัพย์สินของวัด
จะยังเป็นของวัด อ่า อ่าแล้ว เปลี่ยนเจ้าอาวาสแต่ถ้า ทรัพย์สินเนี่ยเป็นของเจ้าอาวาสไม่ ได้เจ้าอาวาส จะให้ใครหรือเจ้าอาวาสทำอะไรยังไงไม่ได้ อ่า อ่า
มีความต่างกันอยู่นะคะทีนี้ให้คุณหมอตุลปิดท้ายค่ะคุณหมอจะแก้ข้อมูลหรือความเข้าใจที่ต่างกันตรงไหนบ้างไหมคะ
เยอะเลยครับ จุด แรกที่ต้อง บอกว่าคุณธนาพลอาจจะ ไม่ไม่ทราบหรือว่าลืมไปว่า ผมนี่เป็นคนจุฬาตั้งแต่ อ้อนแต่ออกพ่อผมก็จุฬาแม่ผมก็จุฬานะครับ อ่า ได้ค่ะ
ผมเป็นปีนี้ขณะนี้ผมเป็นอาจารย์จุฬาเป็นประธานสภาคณาจารย์จุฬาเพราะฉะนั้นผมต้องรู้เรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี นะครับ แต่ว่าเพื่อเรียงลำดับเอาไทม์ไลน์ดีกว่า ค่ะ
เริ่มกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับรัชกาลที่หนึ่งที่สองเนี่ยมีแต่มีแต่การสงครามเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า จะเรียกว่าจนก็ว่าได้แต่ว่า ก็ต้องมีปราสาทราชวังอะไรตามสมควรนะครับก็ มีการก่อสร้างในสมัยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งก็เป็นพระบรมมหาราชวังแล้ว ก็ส่วนหนึ่งต้องตั้งวัดอยู่กับอยู่กับวังนั่นก็คือวัดพระแก้ว ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อ การศึกสงครามเนี่ยนะครับเริ่มเริ่มสงบลงก็ก็สมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็จะมีการค้าขายก็มีการเก็บ นี่แหละครับคือที่มาของเงินพระคลังข้างที่ นะครับไม่ไม่ได้มาเกิดที่ที่หลังนะครับนะฮะมันเริ่ม กรมพระคลังมหาสมบัติเนี่ยมามากระทรวงคลังมหาสมบัติเนี่ยมาที่หลังนะจัดในสมัยรัชกาลที่ห้าเสร็จ
แล้วเนี่ยก็เงินก็เก็บไว้นะครับเป็นเงินทองเม็กซิโกนะฮะแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็ คราวนี้เวลาที่เปลี่ยนถ่ายราชการเนี่ยก็จะมีมีต้องมีเหมือนกับเป็นถ้าเทียบเท่าปัจจุบันก็เป็นราชเลขาธิการหรือสมุหะ ราชองครักษ์อะไรเงี้ยนะครับก็ก็สมัยนั้นก็เป็นสกุลบุญนาคนะครับนะฮะ ก็ จะ คอยรับเพื่อที่จะบอกต่อไปที่สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ก็มาสมัยรัชกาลที่ห้าว่าการ
ในอนาคตเนี่ยศึกข้างพม่าเขมรลาวอะไรคงจะไม่มีแต่ให้มีเรื่องของฝรั่งท่านก็เตรียมเงินเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินพระคลังข้างพระคลังข้างที่เนี่ยนะครับเมื่อเยอะมากนี่ก็คือข้างที่นอนก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องมีห้องข้างห้องบรรทมนะครับก็ก็จัดเก็บไว้และเมื่อเมื่อคราวที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะยึดบ้านยึดเมืองเนี่ยเขาจะมาคิดค่าปรับสามล้านฟรังก์สวิสเนี่ยนะครับก็ใช้เงินตรงนี้ไป เอ๊ะตรงนี้เงินพระมหากษัตริย์ไทยแผ่นดิน

ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอพอยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ พระมหาก็ให้กับพระคลังข้างที่ พระคลังข้างที่จ่ายให้กับอ่าส่วนพระองค์ พระราชวงศ์ส่ง พระราชบุตรและข้าราชการเนี่ยไปเรียนต่างประเทศ ส่วนส่วนที่เหลือก็ก็เก็บเอาไว้ เก็บไว้นี่แหละครับคือเงินที่เรียกว่าเงินส่วนส่วนพระองค์ นะครับ มันก็ยังดำเนินต่อไป ส่วนหนึ่งที่จะต้องไม่ลืมคือคำว่าโฉนด โฉนดเนี่ยเกิด
ขึ้นนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ก่อนที่ทุกตารางนิ้วทุกที่ตารางนิ้วเป็นของพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีการให้ มีบุคคลนะครับมีการเลิกทาสหรืออะไรเนี่ยซึ่งเริ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ทำให้ เมื่อมีเมื่อมีบุคคลที่เป็นอิสระชนมากขึ้นเขาก็ต้องมีที่ดินทำกินจึงต้องมีโฉนดนะครับโฉนดนี้ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็คือว่า ก็ให้กับ

ใช้อาจจะจ่ายที่แบบโหถูกมากหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับเป็นโฉนดของ ของรัชกาลที่หกและ แล้วก็พระพระราชวงศ์หลายๆพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พระราชวงศ์ ในส่วนที่แบ่งเป็นส่วนที่ส่วนการศึกษาแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนของธุรกิจแล้วเอาเงินมามาใช้จ่ายนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบอย่างของมหาวิทยาลัยต่าง

มาจริงๆต้องเป็นหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล นะครับเพียงแต่ว่าใช้ที่ส่วนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจัดให้เพื่อที่จะจัดการศึกษานะครับเดิมนี้เป็นหอวังนะครับโรงเรียนหอวังแล้วก็มาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิดเดียวขอตอนจบตอนแรกคือคุณหมอพยายามจะอธิบายคนละแบบกับที่คุณธนาพลบอก
มีการฟ้องร้องด้วย นะครับ อืม ซึ่งในในส่วนของถ้าถ้าถ้าฟังทั้งสองท่านนะคะจริงๆถ้าเราเราเห็นข้อเขียนหรือสำนักข่าวที่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้เนี่ย
คือจุดตัดที่สำคัญเรียนคนนอกอาจจะไม่ละเอียดเท่าทั้งสองท่านนะคะคือสองสี่เจ็ดห้ามีคำอธิบายตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมา
แต่สองสี่เจ็ดห้าคือจุดสำคัญมากที่เอางี้นะคะถ้าเอาความหมายของชาวบ้านอย่างที่ฉันที่จะเข้าใจคือคนพยายามจะบอกว่า เคยเป็นของท่าน แล้วยึดของท่านไป แล้วก็จะเป็นของท่านนี่ไง
กับอีกแบบหนึ่งคือเราเปลี่ยนแปลงการปกครองปฏิรูปให้ดีขึ้นแล้วตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทางกลุ่มผู้เรียกร้องก็ต้องการจะยึดอยู่ที่
คือเจตจำนงของการเรียกร้องครั้งนี้ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือเราไม่ค่อยคุ้นกันในการเอาเอกสารหลักฐานสมัยโอ้ยหลายสิบปีแล้วมาพูดกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้จริงเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นในข่าวได้นะคะแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดที่สังคมต้องการ
จะรู้เรื่องนี้ให้ตรงกันเนี่ยจำเป็นต้องคุยเรื่องนี้อาจจะยากหน่อยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามย่อกลับเข้ามาให้ใกล้มาเป็นหกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็ตอนนี้หกสามให้มากที่สุด
แต่นี่ขอกลับไปที่คุณธนาพลก่อนตกลงประเด็นที่คุณธนาพลและคุณหมอตุลอธิบายแล้วอาจจะยังไม่ตรงกัน
มันมีประเด็นตรงไหนไหมคะที่อาจจะกลายเป็นข้อถกเถียงที่เห็นไม่ตรงกันของคนในสังคมก็ได้
ก็ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับผมอย่างที่จุดยืนแรกนะฮะที่บอกว่า พระมหาศัตริย์นะครับเรา
เราเนี่ยยังมีพระมหากษัตริย์นะครับประเทศไทยยังไม่ไม่เคยว่างเว้นพระมหากษัตริย์เพียงแต่ สถานะของพระมหากษัตริย์เปลี่ยนไปนะครับก่อนกับหลังสองห้าเปลี่ยนไป นะครับ
แล้วก็เวลาเรามองเนี่ยก็คือก็ก็พยายามมองอีกกรอบหนึ่งนะครับอย่างเช่นบอกว่า ทรัพย์สินของท่าน ถูกยึดมาแล้วเอากลับไปของท่านก็แปลว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างเงี้ย เราเรา อ่าเรา จะกลับ ไปเอา ฐานันดรศักดิ์ใช่ไหมเราจะกลับไปเอาศักดินาแบบเดิมใช่ไหมที่ให้เป็นไล่กลับไปหาการสอบเข้าระบบราชการแบบเดิมใช่ไหม นะครับกลับไปหาระบบกฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมอ๋อมันจะ พ่วงความหมายนั้นไป ด้วยอ่าค่ะ อืม
ถ้าพูดอย่างนี้ต้องให้ชัดก่อนนะครับถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าบอกว่ากลับคืนให้ท่านแปลว่าเราก็กลับไปก่อน๒๔๕นะครับคือความหมายคือถ้าสมมุติใช้วิธีคิดแบบนั้นมันจะพ่วงคำถามกลับไปที่ตัวบุคคลด้วยว่าตกลงเราจะคงอยู่ในระบอบการปกครองแบบไหนความหมายขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เอาง่ายคือแปลว่าเราเข้าใจระบบก่อนสองสี่ห้าแบบไหน
ระบบกศห้านะครับ ชาติกำเนิดนะครับเป็นตัวชี้วัด
ว่าคุณจะได้อะไรไม่ได้อะไร
การเข้าเรียนมันมีแต้มต่อมันมีอะไรเยอะแยะไปหมด
แปลว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
ทีนี้ขอขอนิดเดียวนะคะคุณธนาพลขอค่อยกลับมาที่คุณหมอตุ๋น
คุณหมอตุ๋นเอาอย่างนี้ค่ะคือเวลาเราพูดถึงข้อเท็จจริงว่า
ตกลง พูดภาษาชาวบ้านดิฉันนะคะ
คือเคยเป็นของท่านต้องกลับมาเป็นของท่าน
หรือเป็นเคยเป็นของท่านเมื่อเกิดสองสี่เจ็ด
ก็จะมีการนิยามอีกแบบนึงเพื่อสาธารณะ
คือตกลงคนที่บอกว่า เป็นของท่านต้องกลับไปเป็นของท่าน
อันนี้คือวิธีคิดมันมีชุดคำอธิบายที่พ่วงไปอย่างที่คุณธนาพลบอกไหมคะ
เพื่อให้ชัดเจนนะครับก็คือในส่วนที่สอง
ของกฎหมายสองสี่เจ็ดเก้าเลยไม่ต้องเอาสอง สองห้าหกหนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าเนี่ยนะครับ
ใช้คำว่าสาธารณะแผ่นดิน นะครับ เช่น พระราชวัง
อันเนี้ยสองห้าหกหนึ่งเนี่ย
หนึ่งเนี่ยจะคราวนี้แหละจะกลับมาเป็น
เป็นฝ่ายพระมหากษัตริย์ ฝ่ายพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
จะมีว่าส่วนพระองค์กับส่วนพระมหากษัตริย์
ทั้งสองอันนี้รวมว่าฝ่ายมหากษัตริย์ลองไป อยู่ทั้งบ้านกดดูได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ว่าสองห้าหกหนึ่งเนี่ยเรียกเรียกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้มันจะบอกเลย
บอกว่าตกลงเนี่ยทรัพย์อื่นอาจจะดูยากนะแต่พระราชวังเนี่ยนะครับ
ซึ่งเกิดมาก่อนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย บ้านท่านนะ บ้านท่านนะ ใช่
เพราะฉะนั้นจะมายึดหรือว่าอะไรการ ตั้งแต่ก่อสร้างค่าใช้จ่ายในการ
จะตบแต่งเลยทั้งหลายค่าใช้จ่าย ทั้งหมดเนี่ย เป็นของพระองค์ท่านทั้งหมด
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะมาบอกว่าเขามาตั้งชื่อไงดูแล้วมันเหมือนกับเป็นของแผ่นดิน
ในส่วนของแผ่นดินโน่นนะครับที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์ดูแลนะครับ
แล้วก็มีกรมมีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ชื่อว่าพระคลังมหาสมบัติ
แต่นั่นคือทรัพย์ของแผ่นดินรัชกาลที่ห้าท่านทรงแบ่งแยกชัดเจนแต่แรก
ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดท่าน ทรงรับรับเป็นกษัตริย์ในภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยต่ออีก สามสี่ ปี นะครับ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยท่านท่านก็บอกดูแล้วคณะราชทำไม่ได้ตามนั้นเนี่ย
ก็เลยสละราชสมบัติแต่ว่าวังของท่านเนี่ย
วังสุโขทัยตอนนั้นคือวังสุโขทัยรอเจ็ดในวังสุโขทัย
ที่ที่คุณหมอตุ๋นบอกเรียนขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ
คือเรากำลังเรากำลังดึงกลับมาที่ ปัจจุบันนะคะ
คือมีการแก้ไขกฎหมายนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นสองฉบับที่กำลังถูกพูดถึงในการเรียกร้อง

คือจุดจุดตัดจุดต่อลอยต่อต่างในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ย

ซึ่งดิฉันเข้าใจคุณธนาพลไม่ได้อธิบายแทนผู้ชุมนุม

ข้อเถียงจริงคุณหมอตุลพูดถูกนะ
ว่าท่านเนี่ยเอากลับมานะครับสนามหลวงพระราชวัง
แต่โดยกฎหมายนะครับ สองสี่หกศูนย์หกหกหนึ่งนะครับการการการโอนนะครับ
การโอนทำได้นะครับ โดยได้รับพระบรมราชานุญาต
คือแปลว่าท่านโอนคือเอาอย่างนี้พอสองสี่หกศูนย์สองสี่
หนึ่งเนี่ยคือโอนกลับมาให้ท่าน
แล้วท่านสามารถโอนไปให้ใครก็ได้ นะครับ

โอนไปให้ใครก็ได้ก็คือแปลว่าตัวนี้ฮะคือแปลว่าผิดเจตลมของสองห้าแน่นอน
แปลว่าเราก็กลับไปหาก่อนสองพันห้านะครับ
ก็คือทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยคือต้องถามก่อน
เรายอมรับกลับไปหลักการก่อนสองห้าไหม
ถ้าเรายอมรับก็คือทำตามขั้นตอนนี้ไป
ใช่ไหมฮะทรัพย์สินของท่านทั้งหมดนะครับโอนกลับไปให้ท่านท่านใน
แล้วก็ที่ใบมากกว่านั้นท่านในฐานะตัวบุคคลด้วยนะครับ
อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ที่ไปเมื่อวานที่เขาไปเมื่อวานเนี่ย

แล้วพอกฎหมาย สองสี่หกศูนย์ เปลี่ยนจากทรัพย์งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ส่วนพระมหากษัตริย์
เป็นชื่อของในหลวงราชการที่สิบนะครับก็คือ
แล้วก็หุ้นนะครับมีการโอนหุ้นเนี้ย
ปัญหาเขาถามก็คือว่าคือเราจะกลับไปหาก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
คือเป็นยิ่งกว่าอีกนะครับเป็นตัวบุคคลเลย ที่ที่คุณธนพลบอกเนี่ยนะคะ
คือว่าในกฎหมายฉบับหกสิบแล้วก็มาแก้ไขอีกที่หกหนึ่งเนี่ยนะคะ ครับ
คือคุณธนพงศ์กำลังจะบอกว่าคือเอาณปัจจุบันก่อนสถานะสถานะปัจจุบันก็คือว่าที่บอกทั้งหมดเนี่ย
คือกลับไปเป็นในฐานะของราชการที่สิบท่านในฐานะตัวบุคคล ใช่
ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในสถานะของความเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ
ซึ่งซึ่งต่างกันความหมายคือกำลังจะบอกว่ามันมีความหมายที่ต่างกันใช่ไหม อ๋อต่างกันแน่นอนครับ
ต่างกันแน่นอนอย่างง่ายเลยคือว่า ราชการสมมุติว่าพอเป็นของราชการที่สิบเป็นตัวบุคคลนะครับ
ก็จะมีปัญหาอีกเยอะแยะไปหมดเลย อย่างเช่นพอเป็นบุคคลการโอนการเปลี่ยน
การเปลี่ยนผ่านรัฐสมัยทำยังไงจะโอนไปแบบไหนอำนาจอยู่ที่ใครนะครับ
แล้วการส่งมอบมรดกการอะไรยังไงนี่จะมีปัญหาอีกเยอะแยะมาก
คือถ้าสมมุติที่ฉันใช้ภาษาชาวบ้านอธิบายถ้าผิดบอกนะคะก็คือ ที่พยายามจะอธิบายกันในข้อเรียกร้อง
ก็คือตั้งแต่หกศูนย์แล้วก็มาเป็นล่าสุดหกหนึ่งเนี่ยกำลังจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ย
กลับไปเป็นของพระองค์รัชกาลที่สิบในฐานะตัวบุคคลไม่ได้หมายถึงสถานะของพระมหากษัตริย์
ซึ่งแต่จะบอกว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนหกศูนย์แล้วมาเป็นหกหนึ่ง
กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็นของท่านเนี่ยอยู่ในนามของความเป็นพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในฐานะสถาบัน
ฉันเข้าใจถูกไหม อ่า คือคือจะติดอยู่กับความเป็นสถานะมิใช่ตัวบุคคล อ่า ราชการต่อต่อไปก็จะดำรงไว้ ก็ก็ก็ถูก นะฮะอ่า ฮะ
ซึ่งความเป็นเจ้าของในสถานะความเป็นสถาบันใช่ไหมคะ
หน้ากลับมาคำถามก็คือว่าเอ๊ะถ้ามีความต่างกันในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็อาจจะตั้งคำถามได้ไหมว่าจริงแล้วก็มิได้ไม่เห็นด้วย
แต่คิดว่าการคงอยู่ในลักษณะของความเป็นเจ้าของ
ในฐานะสถาบันน่าจะมีประโยชน์เดิมอยู่แล้ว
ดิฉันลองเดาใจของคนที่เป็นผู้ชุมนุมดูนะคะ
ว่านี่คือข้อโต้แย้งที่ทางฝั่งคุณหมอตุลรับฟังได้ไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของทีวีเนี่ยนะคะจะจับตามเวลานะคะโดยคุณหมอจะได้มากหน่อยนะคะ
แต่ว่าพอจบรายการแล้วแวบเดียวคุณผู้ชมที่ดูผ่านทางออนไลน์ของไทยรัฐทุกช่องทางเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะดูต่อได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาทางคุณหมอใช้ใช้ในการจับเวลากันแล้วกันคุณหมอจะได้เยอะกว่าคุณหมอจะโต้แย้งประเด็นนี้ยังไงคะ
ประโยคคุณธนาพลเนี่ย สำคัญมาก สงสัยว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนราชการแล้วจะจะถ่ายทอดถ่ายเทยังไงนะครับ
คำนี้นะครับคำว่าสงสัยเนี่ยทำให้เกิดการชุมนุมทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับผมผมคิดในในรายการนี้เมื่อคราวที่แล้วผมบอกว่าเนี่ยแหละครับเราต้องมาตกลงกันว่าข้อจริงเนี่ยไม่ข้อเท็จจริงเนี่ยความจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
เวลาที่เป็นทรัพย์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาถ่ายทอดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับก็คือต้องเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปเท่านั้น นะครับแต่ในส่วนบางส่วนที่จะเป็นเอ่อจะเป็นหนึ่งพระราชินีสองเอ่อพระโอรสนะฮะพระธิดาหรืออะไรเงี้ยทั้งหมดเนี่ยก็เขาก็ต้องมีส่วนส่วนนั้นแบ่งแต่ว่าของยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ผมพูดถึง

ตัวจุดที่สำคัญก็คือคณะกรรมการที่ดูแลเนี่ยนะครับสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะครับก็
เป็นฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีบางส่วนเนี่ยแต่งตั้งตามพระราชอัธยาศัยโดยเฉพาะตัวผอแต่ฝ่ายการเมืองเขาก็ก็ทำให้การใช้จ่ายเนี่ยไม่ไม่ ไม่เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยอาจจะล่าช้าหรือว่าอะไร
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในข้อนี้ที่ต้องมีเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
ไม่ใช่เพียงแค่ คืนสู่เจ้าของเดิมอย่างเหมาะสม
แต่ว่าการใช้จ่ายก็จะเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยอย่างแท้จริงครับ

ผมยกตัวอย่างการใช้จ่ายตามพระราชอัธยาศัยนะครับในสมัยราชการที่หก
ใช้จ่ายตามพระราชาศัยคือหนึ่งในหกของงบประมาณ แผ่นดินของพระ
ที่เป็นเกียรติการในเกี่ยวกับราชสำนัก
ปัญหาคือเราจะกลับไปถึงตอนนั้นใช่ไหม นะครับผม
ผมคิดว่าถึงที่สุดเนี่ย เราก็อ่านข้อความเดียวกัน
นะครับคำว่าพระอัธยาศัยปัญหาคือว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหม
ที่อำนาจเป็นสิทธิ์เด็ดขาดของพระมหากษัตริย์

ซึ่งคุณหมอยินดีกลับไป แต่หลายคนไม่ยินดีกลับไป
ถ้าถ้าสมมุติเอาเอาทางที่คุณธนาพลจะอธิบายเรียน
ขอสรุปรวบก่อนจบรายการคือกำลังจะบอกว่า
คนที่ที่เห็นตรงกันหรือส่วนใหญ่เหมือนกับคุณหมอ
จะต้องพ่วงคำถามกับตัวเองได้ว่า
ตกลงจะกลับไปก่อน สองสี่

อันนี้คือสิ่งที่เป็น ประเด็นใหญ่สุด ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ใช่ ก็เมื่อกี้
เดี๋ยวขอสวัสดีทางทีวี

คุณผู้ชมคะที่ฉันจะขออนุญาตใช้ภาษาแบบชาวบ้านกันแล้วกันนะคะคือคือสิ่งที่ฉันสงสัยค่ะที่ฉันต่อที่คุณธนาพลนะคะคืออธิบายเท่าที่รู้สึกว่าปลอดภัยและเป็นไปตาม
เป็นไปตามกติกาเราก็ได้คุณธนาพลคือคำถามก็คือว่าสำหรับคนที่ดูข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เนี่ยข้อสามแล้วก็มาจับด้วยสิบข้อที่เคยพูดที่ธรรมศาสตร์แล้วก็มาดูกฎหมายในช่วงปีหกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
รวมถึงคำอธิบายตอนนี้คือมัน มันคิดได้แค่มุมเดียวเหรอว่า
ถ้าเขาเห็นว่านะคะถ้าเขาเห็นว่าการโยก การโยกทรัพย์สินเนี่ยนะคะ
เป็นไปตามกฎหมายอันนี้เอาหกหนึ่งเป็นหลักแล้วกัน
ของหกหนึ่งเนี่ยคือมันจำเป็นต้องเลือกด้วยเหรอว่า
ก่อนสองสี่เจ็ดห้าหรือหลังสองสี่เจ็ดห้ามันต้องพ่วงไปด้วยเหรอคะ
ก็คืออันเดียวกันครับก็คืออย่างอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ
ที่เราคุยคุยกับคุณหมอใช่ไหมฮะเราอ่านเอกสารชิ้นเดียวกันเลยนะครับ
ตรงกันเลยนะครับ คุณหมอเชียร์ให้กลับไปใช้โดยพระราชอัธยาศัย
ใช่ไหมฮะคือก็กลับไปหาก่อนสองห้านะครับ
โดยเหตุผลที่คุณหมออ้างว่าเออใช้เพื่อความคล่องตัวอะไรยังไงก็แล้วแต่ของคุณหมอ
ใช่ป่ะฮะแต่ของผมเนี่ยผมคิดว่าหรือว่าคนเรียกร้องให้ไปรูปสถาบันกษัตริย์เขาคิดว่า
แล้วก็ผมคิดว่าในแง่นี้มันก็คือหลักนะครับอ่าผมยกตัวอย่างนะครับ
บุคคลที่สามก็ได้อย่างกรณีของคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ใช่ไหมฮะ
ของคุณบรรยงพงษ์วณิชก็แกก็ประกาศจุดยืนเป็นอนุรักษ์นิยมแน่ๆใช่ไหมฮะแต่ก็ โอเคหลายเรื่องแกก็ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนักศึกษาเลยนะ
แต่อย่างน้อยแกเห็นด้วยว่าตัวพรบ ทรัพย์สินปีสองสี่หกหนึ่งมันมีปัญหาจริงๆนะฮะ
มีปัญหาเพราะว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์ไม่เกี่ยวกับท่านนะรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ย
ไปแก้กฎหมายไปทำให้ระบบมันผิดเพี้ยนมันมันมีปัญหาแน่นะฮะ
ซึ่งผมคิดว่า ผมคิดว่าเอาง่ายๆคือผมว่าคนจำนวนหนึ่งที่คิดว่าตัวที่เราคุยนะฮะ
เฉพาะวันนี้เรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
เฉพาะปี สองสี่หกหนึ่ง นะครับ สองห้าหก
มันมีปัญหาในแง่ของการบังคับใช้การนิยามการตีความ
แล้วหลายเรื่องมันตามมาจริง
นะครับผมคุณหมออาจจะนะครับผมยกตัวอย่างง่าย
อย่างเช่นการเปลี่ยนผ่านจากราชการที่เจ็ด

ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้ตั้งใช่ไหมฮะรอเจ็ดท่านก็ไม่ตั้งท่านสารราช
นะครับก็เป็นหน้าที่ของสภาในการหากัน นะครับก็
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตราบใดถ้าเรายังมีการตั้ง รัชทายาท
หรืออะไรยังไงเนี่ยทุกอย่างนะครับโดยโดยระบบแม้กระทั่งกฎมนเทียนบานเนี่ย
มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอะไรตั้งเยอะแยะนะครับ
สิ่งที่เราต้องการคือว่าเราต้องการให้ระบบมันชัดเจน
นะครับเราต้องการนิติรัฐนะครับต้องรู้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง

คุณหมอคะถ้าที่ฉันลองเอาแนวคิดของคุณธนพลถามคุณหมอตุลก็คือว่า
คือการที่คุณหมอตุลเห็นด้วยกับพรบสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ฉันใช้ฉบับล่าสุดนะคะ
คือมันเท่ากับว่าคนที่เห็นด้วยลักษณะแบบนี้
คือต้องการจะย้อนกลับไปสู่ระบอบก่อนสองสี่เจ็ดห้าหรือเปล่าคะ

แต่ว่าการที่จะใช้ตามพระราชอัธยาศัยได้เนี่ย
ท่านจะต้องมีทรัพย์เป็นของของพระองค์เองก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรียกว่าย้อนเนี่ยคือย้อนที่แค่ตรงสองสี่เจ็ดห้าแหละ
ว่าถ้าเกิดพระราชทรัพย์เดิมเนี่ยเป็นของ ราชวงศ์จักรีและราชวงศ์มหิดล
ก็อันนี้เนี่ยก็ต้องกลับสู่พระองค์ท่าน
นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับ รัฐบาลประยุทธ์ที่ที่ออกกฎหมาย สองห้าหกศูนย์ และ สองห้าหก
แล้วเสร็จแล้วก็คือจะมาใช้ตามพระราชอัธยาศัย
ก็มีข้อที่กลับมาเนี่ยบอกตั้งข้อสงสัยตั้งข้อกล่าวหานะครับ เอาง่ายสุดเลยสนามม้า
สนามม้านางเลิ้งเนี่ยก็บอกว่าจะตั้งคอมเพล็กซ์โน่นทำอะไรนี่
ปรากฏว่าก็จะทำสวนสาธารณะ มีพระพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้า
เขาดินย้ายไปแล้ว นะก็จะตั้งโรงพยาบาล
ล่าสุดนะครับไปถามชาว มหาวิทยาลัยสวนสุนันทากับสวนดุสิตสิครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตพระราชฐานที่ดินพระราชฐานเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นของมหาวิทยาลัย สวนสุนันทาเรียบร้อยแล้ว มีคนคำนวณแล้ว สองหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับนี่
นี่ครับพระราชอัธยาศัยของในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับ
ผมผมก็บอกว่าก็อย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้เลยนะครับขอให้น้องๆนะฮะได้ดูความจริง
ดูข้อเท็จจริงนะครับอย่ามาดูว่าเขาอ้างโน่นอ้างนี่
ตั้งข้อสงสัยอะไรมากมายดูของจริงครับว่าว่าเป็นอย่างไรที่ว่า
จะพระราชทาน ในหลวง กษัตริย์จะมีจะมี ทรัพย์เนี่ยมามา ทำโน่นทำนี่
พระราชทานได้ท่านก็ต้องมีทรัพย์ของพระองค์ท่านก่อนนะครับ
แล้วดูนะฮะต้องดูคู่กับพรบระเบียบ บริหารราชการในพระองค์ด้วย นะครับ
ก็จะบอกว่าราชการในพระองค์เนี่ยก็ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ
แล้วก็ไม่ให้ส่วนราชการอีกต่อไป เพราะว่าจะมี มีวิธีบริหารพิเศษนะครับ
ซึ่ง งบประมาณอันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาจาก
จริงแล้วก็จะมีกำหนดบอกว่าให้รัฐบาลก็ต้องเจียดเงินจัดเงินให้กับการนี้ด้วย
แต่เท่าที่ทราบนะครับอันนี้ต้องไปติดตามกันต่อไป
ก็ปรากฏว่าส่วนราชการส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ไม่ต้องเอาเงินของรัฐบาล นะครับ
เพราะว่าอ้าวเดี๋ยวปรากฏรัฐบาลนี้ไม่พอใจพระองค์ท่านอ้าวตัดงบหรือว่าอะไรนั้น
เพราะว่าไม่รัฐบาลควรเสนอสภาในพรบงบประมาณเนี่ย
เหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนกับเรือดำน้ำนะครับ
พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยให้ให้งบเรือดำน้ำไปแล้วนะ
แล้วพอดีมีโควิดปีนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ไม่จ่ายไปรอบหนึ่งปีนี้ตัดอีกเนี่ยฮะ
แล้วถ้าเกิดบอกว่ารัฐบาลอยู่มาวันหนึ่ง รัฐบาลไหนๆหรือสภาไหนๆบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ของส่วนราชการในพระองค์ทำไงอะ แล้วข้า
พารทำยังไงล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ งบประมาณที่จะจ่ายเนี่ยท่านบอกว่าเป็นของส่วนพระองค์ไป นะครับท่านจะสั่งบอกว่าไม่ไม่ไม่ให้จ่าย
เพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่ไปรอที่จะให้ตั้งงบประมาณนะครับ ถ้าเกิดเขาตัดขึ้นมาล่ะ หรือจำกัดขึ้นมาทำยังไง
ทีนี้ประเด็นค่ะคุณธนพลจะ ตอบข้อ
อันแรกคือข้อมูลข้อมูลก่อนนะครับผมผมอิงตามข้อมูลผมอ่านเอกสารนะครับอ่านตัวพรบงบประมาณนะครับ
หน่วยงานกิจการในพระองค์นะครับมีห้าหน่วยงานนะฮะสำนักราชเลขาธิการสำนักพระราชวังนะครับกรมราชองครักษ์นะครับหน่วยบัญชาการความปลอดภัยรักษาพระองค์นะครับกระทรวงกลาโหมนะครับ
ส่วนส่วน expense expense เนี่ยก็คือมันจะมีค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมีว่าส่วนบุคส่วนบุคคลหรือว่าอะไร นะครับ อะ
ไม่คือคืออย่างนี้อย่างผมอธิบายของคุณหมอก่อนนะครับ
เราคือเราไปดูเอกสารเราไปดูตัวนี้มันมีมากกว่านั้นนะครับ
มีงบก่อสร้างมีอะไรยังไงนะครับ

ผมพูดตามเอกสารพูดตามข้อเท็จจริงนะครับ
อีกอันคือข้อเท็จจริงคือว่ามีการโอน
โอนที่เป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
เป็นของชื่อของในหลวงราชการที่สิบ นะครับ
ซึ่งจริงๆนะครับคุณหมอตัวพรบทรัพย์งานทรัพย์สินนะครับสองสี่เก้าหนึ่งเนี่ย
ท่านก็ยังใช้ได้นะก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยที่แก้กฎหมายนะครับ
กำไรของทรัพย์งานทรัพย์สินที่ลงทุนต่าง
ก็ยังเอามาใช้ตามโครงการพระราชดำริได้ นะครับ
เพียงแต่ว่าสองห้าหกหนึ่งเนี่ยมันไปไกลกว่านั้น
มันโอนจากสำนักงานทรัพย์สินเป็นชื่อของในหลวงราชการที่สิบ เลยนะครับ
พอยต์ของคุณหมอนะครับถ้าจะบอกว่า
รายได้จากทรัพย์งานทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะครับ
เอามาใช้ประโยชน์ใช้อะไรอย่างนี้
โดยตัว สองสี่เก้าหนึ่ง ก็ยังยังไปไกลกว่านั้นก็ยังใช้อยู่
แต่สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าหกหนึ่งเนี่ยไปมากกว่านั้นเยอะนะฮะ
โอนจากพระนามในฐานะสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นตัวบุคคล
ที่คุณหมอบอกนะคะเรียนขอประเด็นไขว้กลับมาที่คุณธนาพลอย่างนี้ว่าใน
ในกรณีซึ่งคุณธนพลไม่ได้พูดแทนผู้ชุมนุมนะคะ
แต่ว่าในกรณีที่คิดกันเอาว่าหลังกฎหมายหกหนึ่งเนี่ย
จะเกิดแบบนั้นจะเกิดแบบนี้ถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะอัน
อันนี้มันมีน้ำหนักพอที่จะเอามาค้านกฎหมายเหรอคะ
อย่างนี้ผมปัญหามันไม่ใช่ถามผมต้องถามคุณหมอ
คืออย่างนี้ผมคิดว่าประเด็นนะครับประเด็นของผู้ชุมนุมที่ผมฟังนะครับ
คือว่าเอาง่ายๆกฎหมาย สองสี่หกศูนย์ สองสี่หกหนึ่ง ออกในสมัยรัฐบาลรัฐประหารของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
สนช นะครับซึ่งโอนจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับมาเป็นพระนาม ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
แล้วหลังจากกฎหมายผ่านก็มีการโอนหุ้น ที่เป็นในนามของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ธนาคารไทยพาณิชย์และเครือซีเมนต์ไทย
โอนมาในนามของ ในหลวงรัชกาลที่สิบ
อันนี้คือข้อเท็จจริง ปฏิเสธไม่ได้ อืมค่ะ

ล้านหุ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของธนาคารไทยเครือซีเมนต์ไทย
นะครับก็คือสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงก่อน อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นแล้วค่อยมาเถียงเรื่องทัศนะกัน
แล้วเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่า
เพราะเป็นพระอัธยาศัยเป็นส่วนตัวนี้

กำลังจะบอกว่าคืองบประมาณก็ยังมีจัดสรร ใช่
เพื่อใช้ในหน่วยงานต่างในพระองค์

ทีนี้ดิฉันคุณหมอตุ๋นก่อนค่ะ
จะมีโต้แย้งยังไงในส่วนข้อมูลคะเชิญค่ะ
ทำไมมีแค่ไทยพาณิชย์กับปูนซีเมนต์ไทยครับ

ก็เพราะเป็นของพระองค์ท่านมาแต่อ้อนแต่ออก อ๋อ
ไทยพาณิชย์เนี่ยคุณจะดูดิไม่มีคำว่า แบงค์อื่นเลย
ไม่มีแบงค์กรุงเทพไม่มีกสิกรไทยหรือว่าอะไร
เพราะไทยพาณิชย์เนี่ยมาจาก สองสี่สี่หก นะครับ
เนี่ยคือสมัยราชการที่ห้า
สยามกัมมาจลของใครล่ะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ โอนหุ้นคืนเป็นชื่อของท่านเนี่ย

ผมยืนยันเลยเรื่องที่ถูกต้องไม่มีแบงค์อื่น
ปูนซีเมนไทยก็บริษัทปูนบริษัทอื่นมีเยอะแยะนะครับนะ

ที่พระองค์ท่านจะมี มีหุ้นในนามพระองค์ท่านได้
เพราะเป็นของพระองค์ท่าน อืม
สร้างสองสี่ถ้าจำไม่ผิดสองสี่ห้าหกนะครับ
ก็เป็นเรียกว่าก่อนสองสี่เจ็ดห้าทั้งนั้นแหละ
แล้วก็มามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการถือเอ่อ
ก็ต้องเรียกว่าแบ่งหุ้นนะครับแบ่งหุ้นไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สองห้าหกหนึ่งเนี่ย
ยังไงผมก็ยืนยันว่าเอาเริ่มที่มาก่อนนะ
เรื่องของการใช้อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือ
มันเป็น สิทธิโดยชอบธรรม ที่จะเป็นของท่าน
แต่ว่าในในอนาคตจะจะเป็นอย่างไรก็ดูนะครับ
เมื่อกี้ผมบอกแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายบางส่วนเท่านั้นผม
ถ้าถ้าผมพูดตกไปก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ผมบอกว่า
ผมเห็นมีมีมีที่ส่งข้อข้อความมาเนี่ยนะครับ
ผมก็อ่านมาเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ถือมา
ก็คือว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นค่าใช้จ่ายประจำ
เรียนถามเพิ่มเติมค่ะคุณหมอคืออันนี้ขอลองเปรียบเทียบดูคือเราพูดถึงกฎหมายหกสิบแล้วเรียนยันที่หกสิบเอ็ดก็แล้วกันเพราะเป็นฉบับล่าสุดนะคะแล้วเกิดที่คุณธนาพลอ้างว่าก็เกิดในสมัยรัฐบาลประยุทธ์คำถามคือถ้าถ้าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องจริงทำไมรัฐบาลอื่นก่อนหน้านี้ทำไมรัฐบาลอื่นในสมัยรัชกาลที่

มันก็จะปิดจุดบอดตรงนั้นได้ จุดรั่วคุณหมอกำลังจะบอกว่า
ไหลอะเราเรียกว่าจุดรั่วไหลอะนะครับนะ
ก็ไปเช็คดูนะครับคงไม่สามารถที่จะตรวจสอบจบในวันนี้ได้
แต่ผมเชื่อว่าในสามเดือนหกเดือนปีนึงเนี่ยนะครับ
เราจะเห็นแน่นอนว่าว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แล้วผมบอกว่าย้ำนะครับบอกว่า
เราจะต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้ ในเวทีปิด อืม

เพราะว่าไป ไปนั่นมาปุ๊บก็ใช้แต่ข้อ สงสัยเดี๋ยว เข้าใจค่ะ
แต่ถ้าเป็นข้อสงสัยแล้วมาคุยในเวทีปิดเนี่ย
นะครับเอาเอกสารอะคุณคุณอาพลเอามาผมเอามา ค่ะ
ซึ่งคงมีอีกหลายคนที่ยินดีที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยด้วย
ดิฉันเข้าใจเรียนเข้าใจความหมายของคุณหมอตุลถูกไหม
คือคุณหมอกำลังจะบอกว่าในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้า

คือวิธีการบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์

งั้นแปลว่ารัฐบาลในสมัยราชการที่เก้าเนี่ย
จริงแล้วคุณหมอเห็นว่าควรจะทำเหมือนกับที่รัฐบาล

แต่เขาไม่ทำหรอกก็เพราะว่าเขาได้ประโยชน์ไง
อย่าบอกอย่าพูดชื่อเลยเดี๋ยวโดนบอกว่าโดนฟ้อง

คนที่ที่มาอยู่ในบอร์ดของของแบงค์

คนที่รับผลประโยชน์ของเวลาที่ แบงค์ค่าโครงการต่างๆเนี่ย อ่า อ่า

ค่ะ ง่ายผมคิดว่า

คุณหมอเห็นด้วยเลยว่าท่านต้องลงมาบริหารใช่ไหม

ก็คือที่บอกว่าท่านเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ

ส่งคนมาก็คือมาเป็นผู้บริหาร นะครับ

เรากำลังคุยอยู่ในระบอบไหน นะครับสิ่ง
สิ่งที่ผมหรือหลายคนรู้สึกว่า
จำเป็นเราปล่อยให้อย่างนี้ไม่ได้นะ

อีกเรื่องหนึ่งคือเราปล่อยให้สถาบันกษัตริย์
ลงมาเป็นผู้เล่นทางการเมืองไม่ได้ นะครับ
ทำให้สถาบันกษัตริย์อยู่เหนือการเมืองนะครับ
ไม่มีพระราชอำนาจ นะครับ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เวนติขินนินทา

อย่างกรณีของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
สำหรับคนที่ผ่านวิกฤตปี สองห้าสี่ศูนย์ มานะครับก็
ก็รู้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์กับธนาคารอื่นๆนะครับ
ก็เจอต้มยำกุ้งไปเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็เรียกว่า ล้มละลายเลยแหละตอนนั้นนะครับ

เอาที่ดินของทรัพย์งานทรัพย์สินไป
เปลี่ยนเป็นหุ้นอะไรยังไงเพื่อเสริมสภาพคล่องนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮะ บอร์ดบริหารของสำนักงานทรัพย์สิน
ก็ยังเป็นแค่สำงานทรัพย์สินที่ส่งมาโอเค
ในหลวงราชการที่เก้าอาจจะตั้งอะไรอย่างนี้นะ
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดวิกฤตแบบนั้นนะครับ
การแก้ปัญหานะครับ ในฐานะของผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ
ผมตามเอกสารนะครับชื่อในหลวงราชการที่สิบนะครับ
มาการมีการลงทุนนะครับ

แต่ถ้าถ้าลงมาที่เป็นผู้เล่นผมยกตัวอย่างนะครับ
เจรมของสองห้าคือ ทำให้พระศัตริย์อยู่เหนือการเมือง
ไม่มีทั้งพระอำนาจต้องไม่มีแม้กระทั่งการลงทุนในทางเศรษฐกิจนะครับ
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีส่วนได้เสียนะครับ
เอาง่ายคือถ้าลงใช่ป่ะถ้าลงทุนผิดพลาดจะทำยังไง นะครับ
ท่านถือหุ้นสามสิบสามแล้วอีก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้ารวมกันเป็นยังไง
อย่างเงี้ยนะครับต้องถามก่อนคำถามแรกที่ผมถามคือ
เราต้องการอยู่ในระบอบไหน
ทีนี้มันเป็นคำถามสองอันพ่วงกันนะคะคืออ่า
คำถามใหญ่ที่คุณธนาพล ตั้งประเด็นไว้ตลอด
ก็คือว่าต้องต้องเลือกว่าแนวคิดแบบนี้ต้องการอยู่ในระบอบการปกครองแบบไหน
กับเมื่อสักครู่นี้บวกเข้าไปคือคือการให้พระราชอำนาจในการมีมีตัวแทนของพระองค์นะคะ
ซึ่งก็ตามพระราชอัธยาศัยถูกไหมคะว่าจะให้ใครมาเป็นผู้ดูแลให้
ทีนี้คุณหมออันนี้เป็นอันตรายต่อตัวพระองค์เองด้วยป่ะคะ
อันดับแรกนะครับ อันดับแรกต้องบอกว่าการที่ท่านถือหุ้นใหญ่นี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ
แล้วผมบอกว่านี่คือจริง ๆ แล้วเนี่ย จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นทรัพย์สมบัติของท่านนะ
แต่ว่าเมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงจากแบงก์กับปูนซีเมนไทยเนี่ยเปลี่ยน
มาเป็นแบบเป็นบริษัทมหาชนแล้วเนี่ยมันก็เลยท่านกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ท่านไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับแบงค์อื่น นะครับ
แต่เฉพาะว่านี่คือทรัพย์ต้องผมต้องยืนยันนะนี่คือทรัพย์สมบัติดั้งเดิมของของราชวงศ์ของท่าน
ถ้าสมมุติเอาตามที่คุณธนาพลอธิบายนะคะในในแง่ของคนอื่นที่เป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะคะ
คืออย่างคุณธนพลบอกว่าถ้าต้องตัดสินใจทางวิกฤติการเงินใดก็แล้วแต่
สามารถมีข้อโต้แย้งได้ไหมอันนี้อันนี้นึกถึงในรูปแบบของห้องประชุมผู้ถือหุ้นเลยนะคุณหมอว่าไงคะ
ก็ มันก็ดูลักลั่นอยู่ผมก็ยอมรับนะครับแต่ว่า หนึ่งท่านท่านไม่ลงมาประชุมผู้ถือหุ้นเองแน่นอน
อันนี้ก็จะต้องเป็นการมอบหมาย นะครับก็ ถ้าเรามาดูกฎหมายนะครับก็จะครับว่า ค่ะ
ผู้ดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์ ผู้ดูแลทรัพย์สินส่วนส่วนพระมหากษัตริย์จะมีจะมีเฟรสอยู่สองคำคำนี้นะครับ
แล้วก็ระบุว่าจะต้องไม่มีพระประมาภิไธย เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ประมาณมาตราเจ็ดเลยประมาณนี้นะครับ
ว่าจะต้องมีมีเป็นผู้ผู้กระทำการแทนนั่นแหละ นะครับ ก็เหมือนเหมือนกับว่าคล้ายๆถ้าเทียบเท่านะก็คืออืม
ผู้สนองพระบรมราชโองการนั่นเอง
ถ้าที่ฉันถ้าที่ฉันตั้งคำถามต่ออธิบายตามคำคุณหมอนะคะก็คือแน่นอน
พระองค์ไม่ไม่ไม่ลงมาเองแน่นอนสำหรับห้องประชุมผู้ถือหุ้น
แต่คำถามคือนะคะถ้าอธิบายตามคุณธนาพลก็คือว่า แต่ผู้ที่นั่งแทนท่าน ทำให้ผู้ถือหุ้นคนอื่นเข้าใจได้ไหม
ก็ต้องเกรงใจ ก็ต้องเกรงใจ พระองค์ ซึ่งอันนี้คุณหมอมองว่าเป็นความเสี่ยง
การลงทุน ใช่ไหมคะ อ่า อ่า อะ อะอย่าง นี้ผม ยก ตัวอย่าง ใช่ ใช่แต่ผมบอกนะบอกว่า
เฉพาะเฉพาะสองบริษัทนี้นะ แบงก์ไทยพาณิชย์กับ กับปูนนอกอ่า ปูน ค่ะ

ตึกตึกมหานครนะครับก็คือธนาคารไทยพาณิชย์เป็นผู้ปล่อยกู้ นะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มเป็นหนี้เสีย นะครับแล้วถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้น รายย่อย นะครับ
คุณหมอเองก็ยอมรับนะครับเมื่อกี้นะครับเออเฮ้ย ไม่ได้คิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ
ดังนั้นเนี่ย เวลาบอกว่าข้อเรียกร้องนะครับผมกลับไปหานะครับ
ไม่ต้องถึงกับของข้อเรียกร้องนักศึกษานะครับแบบคุณบรรยงพงพาณิชย์เนี่ย
คุณบรรยงพนิษฐ์คือกลับไปก่อน สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าเก้า ได้ไหม
ยังไม่ใช่เป็นตัวบุคคล นะครับก็คือหมายความว่า
ก็บอกว่าเอออย่าให้ท่านลงมาขนาดนี้เลย
นี่เขาสื่อสารถึงรัฐบาลคุณประยุทธ์นะ ไม่ไม่เกี่ยวครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะ ค่ะ

ทีนี้คุณธนาพลเอาใหม่นะคะคือถ้าสมมุติเอาตามที่คุณหมอตูนบอกบ้างก็คือว่า
ก็ คุณธนาพลก็ไม่ต้องคิดแทนผู้ถือหุ้นของปูนกับแบงค์ที่ ที่ที่ตามสัดส่วนการถือหุ้นได้ไหมล่ะ
ก็คือก็ท่านก็ไม่ได้ถือที่แบงก์อื่นไม่ได้มีที่บริษัทลักษณะอื่นๆเนี่ยคะ ก็
ก็เป็นเรื่องของแต่ละบริษัทที่จะบริหารจัดการผู้ถือหุ้นของตัวเองไปน่ะ
ก็คือต้องมา แข่งขันทางการเงินกับธนาคารอื่นๆอะไรยังไงนะครับ

สมมุติสิบสี่ผู้เล่น ในสนามของธนาคารพาณิชย์ไทย
นี่ยังไม่รวมฝรั่งอะไรเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

คำถามนิดนึงมีแต้มต่อไหม
อย่างนี้คือคำถามคำถามอย่างนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามบอกนะครับก็คือเอาตัวนี้ออกไปจากการ ข้อคอลหาติฉินดินทาได้ไหม

ก็คือป้องกันพระองค์จากข้อ ข้อท้วงติงแบบนี้ อ่า ก็เอาง่ายๆคือถ้าอ่า

ขอบคุณที่คุณธนาพลยกตัวอย่างมา เพราะมันตรงกับที่ผมพูดไว้เลย ค่ะ อืมอืม
ตึกมหานครเนี่ย ลงทุนเมื่อปีพศไหนครับ
นั่นแหละคือตัวปัญหามันไม่มีแค่นี้นะครับ
อย่าให้พูดมากเลยถึงขนาดทวายทเวยหรืออะไร
พูดชื่อบริษัทมาเดี๋ยวโดนฟ้องอีก

แล้วนั่นแหละก็คือว่า คนของสายการเมืองนี่แหละ
แล้วตอนนี้เป็นทรัพย์สินของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย
เข้ามาเนี่ยนะครับผมบอกว่าบอกอย่า อย่าเพิ่งมาติฉินนินทากันตอนนี้
ตั้งข้อสงสัยตอนนี้ดูกันต่อไปนะครับ
ผมบอกเลยบอกว่าผมไม่มีทางรู้หรอกว่าในอนาคตเป็นอย่างไร
แต่ว่า ถ้า สถาบันกษัตริย์จะอยู่ดำรงคงอยู่
หรือจะล่มสลายไปเหมือนที่เคยที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ
ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ผลที่จะปฏิบัติต่อไป
นี่เพิ่งเพิ่งโทษนะหกหนึ่ง เพิ่งเริ่ม ราชการ นะครับ กฎหมายออกหกหนึ่ง
เดี๋ยวดูดูต่อไปนะฮะจะต้องทุกอย่างจะเห็นแล้วความเป็นไปนั้นเนี่ย
อย่าไปใช้วิธีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็บอกจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆอะไรอย่างนี้แน่
ดูไปผมเลยบอกเลยบอกถ้าเกิดจะดูกันจริงเอาปัจจุบันนี้

และอีกหลายที่นะครับนะฮะได้ทั้งโรงพยาบาลทั้ง
กองทัพบกก็รับพระราชทานไป

เอาอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
สวนดุสิตสวนสุนทราเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีความเรียกว่าไม่มั่นคงเลย
นะครับก่อนสองห้าหกศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง นะฮะสถานที่นะครับ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงนั้น
แต่ความไม่มั่นคงเริ่มเกิดเมื่อ
มีตัวพรบสองห้าหกศูนย์สองห้าหกหนึ่งไป
ก็คือการโอนกลับมาเป็นการใช้ตามพระราชอัธยาศัย

ข่าวลือเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรยังไงนะฮะ จนที่ท่านต้องอ๋ออ๋อ
มาประมาณนี้นะครับนะครับแล้วหลายอย่างเนี่ยมันก็มี
ผมอาจจะยกตัวอย่างก็ได้อย่างเช่นอาคารรัฐสภา
อย่างเงี้ย ก็ คือถ้าใครไปดู
ตอนเนี้ยมันยังสร้างไม่เสร็จเลยอะ มันมีมันมีเหตุผล
อะไรที่ต้องทุบอาคารรัฐสภาทั้งทั้งที่โอเค
ถ้าต่อให้คุณบอกว่าสร้างที่ใหม่ก็สร้างให้เสร็จก่อนได้ไหม
อะไรยังไงเนี่ยผมว่าหลายอย่างเนี่ยพอ
นะครับผมว่าอำนาจและพระราชทรัพย์เนี่ยนำมาสู่
ความรับผิดชอบนะครับดังนั้นเนี่ยความรับผิดชอบมาสู่
การติฉินนินทา ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะเอา
ความติฉินนินทาออกไป เอาพระราชทรัพย์เอาพระราชอำนาจออกไป นะ ใช่ไหมฮะ ผมผมก็หลายอืม อืม เดี๋ยว
เมื่อกี้เราก็เห็นแชร์ร่วมกันนะครับ อย่างเคสของคุณหมอเนี่ยพูดถึง เอ็น พี แอล ของธนาคาร
ไทยพาณิชย์ใช่ไหมฮะคุณหมอก็บอกโอ้นี่เป็น
ปัญหาก่อนสองห้าหกศูนย์ รัฐบาลเพราะนั้นอ่าถ้าสมมติ
แล้วคุณหมอจะพูดยังไงอีกใช่ไหมฮะซึ่งเอาง่ายๆ
กับสถาบันกษัตริย์เลยนะครับเพราะ
ไม่มีชื่อในหลวงราชการที่เก้ามาเกี่ยวข้องในผู้ถือหุ้น
ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ คุณธนพงศ์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิด
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะก่อน
คือตั้งแต่ฉบับแรกก่อนจะเป็นหกหนึ่งเนี่ยนะคะคือว่า
ถ้าจะตั้งคำถามย่อมตั้งได้ถ้าจะตรวจสอบย่อมตรวจสอบได้

หรือว่าถ้าตรวจสอบก็ก็เอาง่ายก็คือก็ไปเจอผู้ถือหุ้นที่
มีชื่อจริงที่ไม่ฐานะเนี่ย เอาอย่างนี้ขออนุญาตปิดท้ายที่คุณหมอตุ๋น
ตามเวลานะคะขอไปคุณหมอแต่ขอกระชับหน่อยค่ะ
ก็มันไม่ได้เกี่ยวความมั่นคงไม่มั่นคงเลยตอนนี้นะครับ
สถานะของสวนดุสิตแล้วก็สวนจันทราเนี่ยจะเหมือนจุฬาแล้ว
เขาสามารถที่จะใช้ที่ดินเนี่ยเพื่อที่จะหาผลประโยชน์หรือว่าอะไร
เพื่อที่จะทำต่อได้ตอนนี้ไม่ใช่ที่ของพระองค์ท่านอีกต่อไป
นะครับเพราะฉะนั้นคำที่บอกว่ามีติชินนินทาเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
บอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจและขอให้ กรุณาค้นข้อมูลนอกจาก
โลกทวิตเตอร์โลกอะไรของอะไรอันใหม่ของเขา
นอกเหนือจากที่เขาเขาได้รับมาบ้าง อ่า
แล้วดูเนี่ยดูข่าวเนี่ยนะครับว่าโอเคค่อยดูตามไป
ผมเชื่อว่าไม่มีแค่สวนดูสิตกับสวนสุนันทาแน่นอน
นะครับแล้วก็ คงไม่จบในวันนี้
แต่ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ดำรงคงอยู่
แล้วเรามาดูผลลัพธ์ของการพรบนี้ว่าเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราพูดคุยกันนะคะ
คือแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยคุ้น
ในการนั่งคุยร่วมกันผ่านสื่อ

แต่ว่าเมื่อเป็นสิ่งที่สังคมอยากรู้ร่วมกันว่า

ลองเอาเรื่องเดียวกันจากคนละมุมมองเนี่ยนะคะ
ว่าทำไมคนถึงคิดจากเรื่องเดียวกัน

เดี๋ยวคงต้องดูต่อไปว่าเขาจะกำหนดทิศทางอย่างไร
แต่ว่าข้อเรียกร้องที่สามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปเนี่ย

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ